คุณผู้ชมครับวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นวันชาติจีนครับ
แล้วก็นับมาจนถึงปีนี้ก็เป็นการครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีพอดิบพอดีครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนก็แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานครับ
และวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาก็มีการจัดงานสำคัญขึ้นมาครับ
จัดขึ้นที่สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยครับ
ก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี
วันสถาปนาจีนนะครับโดยมีนายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูต
สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภรรยาเป็นประธานในการจัดงานครับ
ในงานนี้ครับมีคุณจิตสุภาวัชรพลนะครับเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีและคุณประนตวิเล็บสุวรรณ
ซึ่งเป็นภูมิในการบรรณาธิการของไทยรัฐทีวี
ก็ได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดี
แล้วก็มีการไปมอบกระเช้าดอกไม้ให้แก่นายอูจื้ออูครับ
ซึ่งเป็นอุปทูตของสถานเอกอัครราชทูตจีนด้วยครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ไทยจีนครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย
ระหว่างไทยกับจีนต้องบอกว่าเริ่มขึ้นตั้งแต่จีน
เขามีการเปิดประเทศแล้วก็มีการปฏิรูปเศรษฐกิจ
ภายใต้การนำของทางด้านของไนเติ้ลเสี่ยวผิงครับเมื่อปี
ความร่วมมือทางด้านของเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ
พัฒนาแล้วก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ
มูลค่าการค้าระหว่างไทยกับจีนเพิ่มขึ้นจากปีแรก
ที่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต
ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยยี่สิบห้าล้านเหรียญสหรัฐครับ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
ด้านการลงทุนเองก็ดีครับนับถ้าเกิดไทยกับจีน
นับว่าไทยเป็นประเทศแรกนะครับที่เข้าไปลงทุนในจีนด้วย
ปัจจุบันตัวเลขการลงทุนอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็ยังมีการบอกนะครับว่าไทยยังคงมีการลงทุนในจีน
นับพันโครงการและมีมูลค่าการลงทุน

นะครับขณะที่จีนเองก็มีการเข้ามาลงทุนในไทย

เรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของการลงทุนเอง

กับจีนมีจดหมายการท่องเที่ยว

อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น

ระหว่างไทยกับจีนจนถึงปัจจุบันนี้